คืนที่มรยองเกิดฝนตกหนักครับแล้วก็มีฝนฟ้าขนอง
มีฟ้าผ่าลงไปที่โรงเก็บเจ็ดสกีคุณผู้ชม
ไฟไหม้เลยเพราะว่ามันมีรถบัคกี้เจสสกีเองก็มีน้ำมันเบนซินอยู่ใช่ไหม
ใช่ พอฟ้าผ่าปุ๊บโอ้โหติดไฟทีนี้ วอดหมดเลย
นะฮะนี่ฮะเป็นภาพที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้ตอนทุ่มครึ่งครับ
นะฮะตำรวจที่สพกร่ำที่มรยองพร้อมกับหน่วยดับเพลิงครับ
ของเทศบาลตะบนสุนทรพูดแล้วก็หน่วยกู้ภัยพุทธศาสตร์สงเคราะห์
เข้าไปช่วยดับเพลิงที่โกดังเก็บเจสสกีแล้วก็รถบัคกี้ครับ
ในพื้นที่หมู่สี่ตะบนบ้านกร่ำอำเภอแกลงที่มรยอง
เป็นกระดังขนาดใหญ่คือเขาปิดคลิปด้วยเมทัลชีสครับ
นะฮะแต่ว่าไฟมันลุกอยู่ข้างในนะฮะ
ที่ดับเพลิงต้องเร่งสกัดเพลิงเพราะว่าเดี๋ยวมันจะลุกลาม
แล้วก็เกิดการระเบิดขึ้นเนื่องจากว่าแน่นอนนะฮะ
เรือเจสสกีแล้วก็บัคกี้เนี่ยราคาสูงมากเลย
แต่ว่าระหว่างที่ดับเพลิงฝนก็ยังคงตกอยู่นะครับนะฮะ
สุดท้ายเจสสกีสิบลำถูกไฟลุกลามไปไหม้หมดครับ
แล้วก็ทางด้านของรถบั๊กกี้อีกสิบคันครับนะฮะ
ซึ่งรถทุกคันมีเชื้อเพลิงคือน้ำมันเบนซินเต็มทุกคันนะฮะ
พร้อมใช้งานก็เลยทำให้ลุกลามอย่างรวดเร็วครับ
ดับเพลิงใช้เวลาประมาณสามสิบนาทีจึงสามารถควบคุมเพลิงเอาไว้ได้
นะแต่ว่าต้องฉีดน้ำหลอดเลี้ยงเอาไว้เพราะว่ามันมีความร้อน
แล้วก็มีน้ำมันอยู่ด้านในค่ะตรวจสอบเบื้องต้นโกดังนี้ถูกไฟไหม้
วอดทั้งหลังครับนะฮะเรือเจสสกีเอ่ยรถบัคกี้เอ่ย
เสียหายทั้งหมดนายสนั่นสุขจิตอายุห้าสิบสี่ปี
เป็นคนดูแลโกดังนี่คุณลุงสนั่นบอกว่า ก็ตอนเกิดเหตุฝนมันตกอย่างหนักเลย
นะฮะสักพักหนึ่งมีฟ้าผ่าลงมาแล้วมันผ่าตรงลงไปที่สายไฟพอดีครับ
แล้วสายไฟมันวิ่งเข้าไปในโกดังพอดีมันก็เกิดเป็นไฟวิ่งพุบเข้าไป
เกิดเป็นประกายไฟตกที่พื้นในโกดังทีนี้ลุกลามสิฮะ
เสียงระเบิดตุบตับตุบตับเข้าไปเพราะมันไปเจอเรือใช่ไหม
เจอเรือเจอรถจนน้ำมันมันก็ระเบิดตุ้มตั้มตุ้มตั้มเข้าไป
แล้วไฟก็ลุกอย่างที่เห็นแล้วก็เลยต้องโทรแจ้งเจ้าหน้าที่เข้ามาช่วยนะครับ
เรื่องต้นตำรวจสันนิษฐานว่าเกิดจากฟ้าผ่าไปที่สายไฟ
แล้วก็เกิดเพลิงไหม้ประกอบกับในรถกับเรือ
เขามีน้ำมันเบนซินอยู่ก็เลยเป็นเชื้อเพลิงอย่างดี
ลุกลามอย่างรวดเร็วนะครับนะฮะสุดท้ายก็ต้องเดี๋ยวต้องประสานตำรวจตำรวจวิทยาการ
มาตรวจสอบหาสาเหตุที่แท้จริงต่อไปนะครับ ค่ะ